มาดูเรื่องของประเด็นค่าไฟแพงกันบ้างนะครับ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็ออกมาโพสต์ในโลกโซเชียล
โชว์บินค่าไฟของเดือนที่ผ่านมาบอก
มันแพงเหลือเกินเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เหมือนหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคคล

โชว์ค่าไฟเลยบอกหูหนักเลยสองหมื่นบาท
อยู่กันตายายสองคนในบ้านหลังนี้นะครับ
แต่ก่อนอยู่กับลูกกับหลานก็อยู่หลายคนกว่านี้

แต่ทีนี้นะฮะอยู่กันตายายสองคนเพราะลูกหลานย้ายออกไปแล้ว
ค่าไฟ สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบสี่ บาท เจ็ดสิบหก สตางค์
เหมือนสลับตัวเลขเลยอะหมื่นสองกับสองหมื่น

โควิดไม่กลัวแล้วแต่กลัวไม่มีเงินจ่าย
เขาเล่นอะไรกันอยู่แล้วก็เขียนชื่อหน่วยงานต่างนานา
มาเต็มไปหมดเลยนะครับก็สะท้อนไปถึงหน่วยงาน
อยากให้แก้ปัญหาให้กับประชาชนเนี่ยนะครับ
เป็นการโพสต์ของพลเอกหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคล
ได้โพสต์ข้อความพร้อมบินค่าไฟฟ้า
ระบุข้อความเอาไว้แบบนี้นะครับ
เห็นประชาชนชาวบ้านเขาบ่นค่าไฟฟ้ากระโดดอย่างน่ากลัว
ผมคนหนึ่งล่ะขอบ่นบ้างค่าไฟฟ้าบ้านผมใช้เดือนละหมื่นสองบ้านใหญ่
เต้าก็เยอะค่าไฟฟ้าลดบ้างก็เพิ่มบ้างก็เป็นธรรมดาแต่
ปัจจุบันลูกก็ออกเรือนไปหมดแล้ว
เหลือกันอยู่สองคนตายายอยู่ในบ้านหลังนี้
แอร์สามตัวรวมห้องนอนก็จะเปิดแค่ก่อนนอน

มาเดือนนี้ล่ะครับเห็นบินค่าไฟฟ้าเดือนปัจจุบัน
โดดขึ้นเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
อะไรกันวะ บ่นมาแบบนี้
พร้อมกับแนบรูปของบินค่าไฟฟ้ารอบเดือนเมษายน
ที่ระบุค่าไฟฟ้าที่ต้องชำระเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ
หรือมีการใช้ไฟฟ้าไปทั้งหมด สี่พันหกร้อยสิบสี่ หน่วย

อย่างเอาไปเปรียบเทียบกับเดือน มีนาคม
เดือนกุมภาพันธ์ก็มีการลงสถิติเอาไว้
มีการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่เดือนละประมาณ สามพันห้าร้อย หน่วยเท่านั้น
แต่คราวนี้มันขึ้นมาเป็น สี่พันหกร้อย กว่าหน่วยนะครับ
บอกว่าใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง หนึ่งพัน กว่าหน่วย
ซึ่งหม่อมเจ้าจุนเจิมยังได้ฝากแชร์เรื่องนี้ไปถึงคุณศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ด้วยเพราะคุณศรีสุวรรณเนี่ย

เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบเรื่องค่าไฟฟ้าแพงอยู่ในขณะนี้
แล้วก็หม่อมเจ้าจุนเจิมก็เขียนประโยคที่สำคัญ
ก็คือเขาเล่นอะไรกันครับกระทรวงพลังงานกฟผกฟนกฟภ.
ไหนบอกว่าซื้อไฟฟ้าจากเอกชนที่ลงทุนกันในประเทศลาวเขมรพม่า
ค่าไฟฟ้าจะถูกลงนะฮะเพราะอีแกดไม่ต้องลงทุน
สร้างโรงไฟฟ้าเองแต่ตอนนี้มันคืออะไรกัน
โอ้โหนี่คือสิ่งที่หม่อมเจ้าจุนเจิมก็มีการออกมาบอกว่าเจอ
ไม่ใช่แค่นั้นนะยังมีคุณตุ๊กตาจิตรดาดิษยนัน
ผู้จัดของกันตนาเนี่ยก็โพสต์สลิปของบินค่าไฟนะ
แล้วก็บอกว่านี่นี่แปลกใจใหญ่เลยบ้านหลังนี้เนี่ย
ไม่ได้อยู่ปิดบ้านมาเดือนกว่าคือไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งช่วงนี้ไงคะ
แต่ว่ามีค่าไฟมา ห้าพัน กว่ามั่วมากนะคะ
แฮชแท็กชีวิตคือละครละครคือชีวิตแบบนี้
ยังไม่หมดนะครับมีคนกรุงเทพที่เจอค่าไฟแพง
ต่างจังหวัดก็เดือดร้อนกับเรื่องค่าไฟเหมือนกัน
นำบินค่าไฟฟ้ามาโพสต์พร้อมระบุว่าเธอเจอค่าไฟฟ้าแพงสุดโหด
จากที่เคยจ่าย สี่ร้อย บาทเดือนที่ผ่านมาค่าไฟทะลุเป็น สี่พัน กว่าบาทแล้ว
เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นถึงสิบเท่าอันนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เธออยู่ที่อำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เล่าว่าที่บ้านไม่มีแอร์นะและปกติไม่ได้อยู่บ้านในช่วงกลางวัน
ทุกครั้งเสียค่าไฟไม่เกิน สี่ร้อย บาท แล้วก็ใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งร้อย หน่วย
แต่เดือนที่ผ่านมาในบินระบุว่าใช้ไฟฟ้าไป หนึ่งพัน กว่าหน่วย
เท่ากับ สี่พัน กว่าบาทนะฮะล่าสุดสำหรับรายนี้นะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ชี้แจงแล้วว่าเป็นการจดมิเตอร์ที่ผิดพลาด
ซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะทำการชดเชยให้ในรอบบินถัดไปนะครับ
ขณะเดียวกันประเด็นดราม่าเกี่ยวกับค่าไฟแพง
ก็เพจดังอย่างอยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี พลัส ได้โพสต์เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เป็นพนักงานขององค์การไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
พอโพสต์ออกมานะคนด่าเละเลย
ใช่ นะฮะโดยพนักงานขององค์การไฟฟ้าแห่งนี้นะครับ
เธอโพสต์ไว้แบบนี้คนไทยเห็นแก่ได้เยอะมากจริง
แล้วก็ข้อความอีกข้อความที่สำคัญก็คืองั้นไปผลิตไฟฟ้าใช้กันเองซะเลย
จะได้ไม่ต้องมาด่ากันโอ้โหคนในโลกโซเชียลเห็นแล้ว
ว่ามีการแชร์ข้อความมาจากพนักงานขององค์การไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
ที่พูดออกมาแบบนี้เห็นแล้วโมโหเลย
บอกว่าคุณเป็นคนการไฟฟ้าแต่คุณมาพูดแบบนี้ได้ยังไง
คุณเป็นคนให้บริการเรื่องของพลังงานเรื่องของการไฟฟ้า
และคุณจะให้ประชาชนอย่างเราไปผลิตไฟใช้กันเองได้อย่างไร
คุณควรจะโพสต์อื่นโพสต์ข้อความอื่นที่มันจันลงใจ
คือไม่ก็ให้ข้อมูลในทางที่เป็นประโยชน์ก็ได้
แต่เห็นเธอปิดเฟซบุ๊กไปแล้วแล้วก็มีคนให้ข้อมูลด้วยนะ
ว่ามีการเรียกผู้หญิงคนนี้มาตักเตือนแล้ว
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมคือข้อมูลเรื่องค่าไฟแพงเนี่ย
เราก็ต้องอธิบายนะเพราะว่าการไฟฟ้าเขาก็เคยโพสต์ข้อมูลนี้
อย่างเช่นสมมุติคุณผู้ชมบอกว่าฉันใช้ไฟเท่าเดิมเลย
เคยเปิดแอร์ตอนเที่ยงถึงบ่ายสาม สามชั่วโมง
แต่เมื่อก่อนสมมุติคุณเปิดแอร์ ยี่สิบหก องศา
อุณหภูมิห้องเมื่อก่อนมันแค่ สามสิบ องศา
ทีนี้พอเราเปิดแอร์มันก็ลดอุณหภูมิมาแค่สี่องศา
แต่ทุกวันนี้มันหน้าร้อนแล้วมันร้อนจัด

ถูกต้องอย่างตอนนี้อุณหภูมิมันสี่สิบองศา
คุณยังเปิดแอร์๒๖เหมือนเดิมก็จริง
แต่เขาต้องลดอุณหภูมิลงมาถึงสิบสี่องศา

นี่ก็เป็นคำชี้แจงส่วนหนึ่ง
จากทางด้านการไฟฟ้าแล้วก็นักวิชาการด้านการไฟฟ้า